ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเสาหลักของครอบครัววันนี้นะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ต้องทำงานเพื่อดูแลคนถึงเก้าชีวิต
แค่เป็นคนที่ร่างกายปกติผมยังอดคิดไม่ได้เลยนะครับว่าจะต้องทำงานหนักขนาดไหน
ที่จะต้องดูแลทุกชีวิตในบ้าน
แต่เธอคนนี้ที่เป็นเสาหลักนะฮะป่วยเป็นเนื้องอกด้วย
ความทรมานร่างกายไม่หนักหนาเท่ากับทรมานจิตใจที่เลี้ยงดูคนในครอบครัว
ให้มีกินมีใช้ไม่ได้ตรงนี้คือความทุกข์ของเธอ
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ยังมีอีกหลายชีวิตที่รอเงินจากเรา
เรารู้แค่ว่าเราจะตกงานไม่ได้
ล้มแล้วต้องลุกให้ไวที่สุด
หนูชื่อน้ำฝนสละทองค่ะชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
อายุ สามสิบ ปีค่ะ
สมาชิกมีเก้าคนค่ะ
มีแม่แจ๋วมีพ่อพลค่ะ
ลูกของฝนมีน้องแป๊ะค่ะแล้วก็ป่อเปี๊ยะค่ะ

มีน้องโอ๊ตน้องอาร์มปลายฟ้าฟ้าใสค่ะ

ทำงานเดือนหนึ่งส่งมาให้ที่บ้านเจ็ดพันค่ะ
ความเป็นอยู่ช่วงนั้นถือว่าดีค่ะ
มันมาเปลี่ยนแปลงช่วงที่หนูป่วย
เราไปโรงพยาบาลเราก็พบว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกค่ะ

แล้วก็ให้เลือดแล้วก็ขูดมดลูกค่ะ
หัวหน้าเขาก็เลยบอกว่าหยุดไปรักษาตัวก่อนไหม

มองรูปที่แม่ถ่ายไปครับ
แม่เขาบอกว่าตอนนี้แม่ตกงาน
ส่งเงินให้แปะไม่ได้
ไม่ได้ทำงานค่ะเลี้ยงตลาดจ้ะ

การเงินก็มีแต่ผลที่ให้ค่ะ
พอฝนตกงานฝนก็ไม่มีเงินเดือนให้
สภาพเราเป็นอยู่ก็แย่ลงค่ะ
กินข้าวกับน้ำปลาค่ะ
เพราะว่าหลานกินอิ่มตากับยายค่อยกินค่ะ

กินได้ครับ และเข้าใจครับ
น้องก็อยากกินหมูทอดและไก่ทอดครับ

องครับ โอ๊ตกับอามหุงข้าวล้างจาน

เป็นลูกจ้างขับรถบรรทุก

ไม่ได้ทุกวันถ้าวันไหนฝนตก

ก็บางเดือนก็ไม่ได้เลย

ถ้าขับรถสะเทือนก็เลือดออก
เขาคือให้ลูกให้หลานกินก่อนค่ะ

รัดท้องไว้เวลารถวิ่ง

บางครั้งก็ปวดจนตัวงอ

ถ้าหยุดวันหนึ่งหลานก็ต้องอด
ที่ปู่ทำงานไม่ได้ทันกินมั่ง
และรักตามากครับ ผมรู้สึกว่าตาเป็นพ่อของผมเลยครับ
แต่ก็ช่วยหาเงินโดยการเก็บขวดขายไปกันสามคนครับ
รายได้ก็ร้อยหนึ่งได้น้อยก็ประมาณห้าสิบกว่าบาท
ช่วยซื้อกับข้าวในครอบครัวครับ
จับปลาและนำไปขายโลละร้อย
อยากจะช่วยแม่หาเงิน และไม่อยากเป็นภาระของแม่
พอขายปลาได้ผมดีใจมากครับ เหนื่อยครับ

ผมก็พยายามหางานทุกวันทุกวัน
ในเมื่อโรงงานไม่รับหนูก็เดินตามร้าน
ค่ารถสิบบาทสิบห้าบาทมันมีค่าสำหรับหนู

ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ
งานหนักเพียงไหน
คิดอย่างเดียวว่าเราใช้ตังค์ไม่ได้

ตอนตกงานบาทหนึ่งก็ไม่มีกินค่ะ
เดินยันเย็นหน้ามืดแล้วก็หยุดก่อน
โชคดีที่มีร้านอาหารที่รับหนูทำงานค่ะ
ปวดท้องบ่อยเวลาหนูยกหม้อก๋วยเตี๋ยวหนัก
วันนั้นหนูปวดท้องมากหนูก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ตกเลือดค่ะ ตอนนั้นก็หน้ามืดก็เลย
ไม่รู้สึกตัว เขาก็เอาหนูส่งโรงพยาบาลค่ะ
ไม่มีใครไปดูแม่ครับเป็นห่วงครับ อยากให้แม่มาอยู่กับผม
พ่อแม่หนูขอโทษหนูไม่สามารถหาเงินออกให้แม่ได้
แม่ก็บอกไม่เป็นไรลูกเขาบอกให้กลับ

แต่แม่กลับมาครั้งนี้แม่มาโดยการตกงานครับ

ฝันก็อยากมีทุนรักษาตัวให้หายค่ะ ถ้าเราไม่มีโรคเราก็สามารถทำงานได้เต็มที่
เราก็สามารถส่งเงินให้เด็กๆได้เรียนหนังสือ
เราจะไม่คิดน้อยใจพี่น้องทิ้งภาระไว้ให้เราต้องดูแลหลานๆ
หน้าที่นี้ฝนทำด้วยความรักค่ะ
วันที่ปัญหา
ภาระเข้ามาข่มเหง ได้แต่บอกใจ
หมอบอกแค่ว่าเป็นเนื้องอกในมดลูก

หนูก็เลยขอเลื่อนว่าหนูยังไม่ตัดได้ไหม
หมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ก็ฉีดยาคุมไปก่อนไหม

ถ้าฉีดยาคุมไม่อยู่ก็ต้องตัดนะ
แล้วยังไงต่อคุณก็เลือกที่จะ เลือกที่จะฉีดยาคุมค่ะ
ทั้งนี้และทั้งนั้นพอรับการรักษาเสร็จก็ทุเลาเบาบาง
ก็มาทำงานต่อที่เดิมไหม
มาทำได้สิบห้าวันค่ะหมอก็นัดอีก

ค่ะขาดงานบ่อยมาก
ก็โดนเพ่งเล็งค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าฝน
ไปรักษาตัวก่อนนะ ก็เลยต้องออกจากงานนั้นมา

แล้วได้เอาเงินที่ไหนส่งให้ครอบครัวอีกไหม
เพราะว่าคุณคือลมหายใจของครอบครัว
หลังจากที่หนูตกงานมา
หนูไม่เคยได้ส่งเงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ

ว่าตัวเองไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวให้ดีได้
ทั้งที่หนูตั้งใจว่าหนูจะดูแล
พ่อและแม่หลานให้ดีที่สุด
หนูไม่สามารถทำได้
คุณยายดูแลหลานหกคนเหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยค่ะต้องสู้จ้ะ
ยายได้เงินตรงไหนมาช่วยฮะตอนนั้น
แล้วยายได้เงินก็จุนเจือมาจากตาอย่างเดียวเลย

แล้วถ้าวันไหนไม่ได้เงินแล้วทำไงกันกับข้าวกับปลาทำไงครับ
ก็ลูกหลานก็ไปหาปลามา

ขับรถบรรทุกสิบล้อครับ
แล้วเป็นพนักงานประจำไหมฮะหรือว่า
ไม่ได้ประจำครับถ้ามีงานก็ถึงจะจ้างไป
ถ้าเขาไม่มีงานเขาก็ไม่จ้างครับ
พวกขับรถสิบล้อขับรถบรรทุกเนี่ยของคู่กันเลย
นั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง

ทีนี้เรา ข้าวเช้าข้าวกลางวันผมจะไม่ได้กิน
เพราะถ้าวันไหนมีน้อยหลานก็
กินไหมครับทุกแก่ก็จะซื้อให้

มีอะไรที่หนูอยากจะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีที่สุดในโลกคนนี้

โอเค

กอดของแม่เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างลูก อบอุ่นไหม ครับ
เด็กคนนี้นะครับคุณผู้ชมจบชั้นประถมปีที่หก
จริงแล้วเนี่ย เขาจะต้องบวชแล้ว
สาเหตุที่ต้องไปบวชเพราะอะไรครับ
แม่จะได้เบาภาระในครอบครัว
แม่จะได้เบาภาระในการส่งลูกเรียน
ก็คือหนูก็จะบวชแล้วก็จะเรียนไปอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมลูก

มันเกิดกับครอบครัวเราคือเรื่องอะไรครับ

คือข้าวสารมันเปลืองมากค่ะ
อย่างน้อยกับข้าวไม่มีกินก็ขอให้มีข้าว
ตอนนี้ที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือ

แล้ววันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย
พี่ฝนอยากจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนครับ
อยากจะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กเพื่อจะอยู่ดูแลแม่แล้วก็หลานแล้วก็พ่อค่ะ
อยากอยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่และหลานค่ะ

ที่มันยังพอมีรายได้เข้ามาในบ้านด้วยทุกวันทุกวัน

ถ้าเผื่อว่าวันนี้นะครับได้ทุนไปต่อชีวิตจริงแล้วได้ร้านก๋วยเตี๋ยวจริงนะ
ผมขอให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะนะ

แต่เราต้องทำตามกฎกติกานะครับ
เดี๋ยวต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
วันนี้ว่าจะคว้าทุนสูงสุดไปต่อชีวิตได้หรือไม่

ขอแค่มีกำลังใจจากครอบครัว

เก้าชีวิตที่ยืนอยู่ตรงนี้
จะต้องผ่านวิกฤตไปให้ได้
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่ฝน

เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ให้เสร็จภายในเวลา

เร็วเร็วเร็วเร็วใครจะหมดแล้ว